ไปกันต่อค่ะที่อุบัติเหตุนี้
อุบัติเหตุนี้มันเกิดจากการที่คุณประมาท

หรือเป็นเพราะคุณเมาอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ถึงได้ชนได้ละเนละนาดแบบนี้ค่ะ

ดูคลิปรู้เลยว่าจะไปจบอยู่ตรงไหน

งั้นดูอีกทีคุณผู้ชมคะ
มาแล้วค่ะเอียงซ้ายมาปั๊บ

แต่มันมาทางนี้จริงเพราะว่างงไม่รู้เรื่อง

โอ้ยภาพวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้เต็มเต็ม

รถคันนี้แล้วมันไม่ใช่รถเล็กนะ
มันรถบรรทุกหกล้อปะโถ
พุ่งเข้าไปชนสาราพักนะคะริมทางตรงนั้นนะคะ
ดีไม่ได้มีผู้โดยสารอยู่ตรงนั้นที่คนมานั่งรอรถอะไรแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะช่วงค่ำตอนสองทุ่มครึ่ง
อยู่หน้าปากทางเข้าวัดท้ายหาดที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
พอชนเสร็จโอ้โหอย่าคิดว่าเขาจะอยู่รอรับความผิดชอบค่ะ

เขาหนีไปบนถนนปากท่อสายเก่ามุ่งหน้านะคะ
เข้าแม่กรองข้ามสะพานวัดพวงมาลัย

แล้วก็ยังมาได้อยู่แล้วสภาพรถก็อย่างนี้นะคะ
ข้ามแยกตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ไม่ยอมจอดแม้ว่ารถหกล้อคันนี้ยางหน้าซ้ายจะแตกคุณดูนะ
เหรอไปแล้วจริงเห็นเอียงไหมล่ะ ฝ่าทุกแยกไปแล้ว
ดูเจ้าที่ตำรวจขับกระบะตามแล้วสุดท้ายไปจบตรงนี้ค่ะ
อย่างนี้ค่ะขับต่อไปจนถูกสกัดจับได้บริเวณถนนคู่ขนานถนนพระรามสองค่ะ
นี่ไงโอ้คุณดูดิเนี่ยมันหลุดออกไปทั้งล้อเลยนะ
ยางนี่คือไม่เหลือแล้วอะ ไม่เหลือจริงๆค่ะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวคนขับค่ะทราบชื่อคือนายนาสัญชาติเมียนมาอายุสามสิบแปดปี
สภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะพี่เมาแบบสุด
โอ้ยพาไปที่สภ.เมืองสมุทรสงครามนะคะตรวจวัดปริมาณ แอลกอฮอล์ได้ปริมาณ เอาเป่าหน่อยเอาเป่าปูดออกมา โอ้โห โอ้โห
เท่าไหร่คะน่ะ สองร้อยยี่สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ช็อกไหมล่ะคะ
ช็อกสิกฎหมายกำหนดไว้ไม่ให้เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม
แล้วแบบนี้จะโดนข้อหาอะไรคะ ชัวร์แน่ๆล่ะค่ะนะคะโอ้ยเมาแล้วขับโดนแน่นอน
สารภาพทันทีบอกผมนะครับรถไปส่งคนงานก่อสร้างที่ตำบลท้ายหาดกินเหล้าขาวไปครึ่งขวดเองคุณตำรวจ
ใช้คำว่าเอง เออขับรถกลับมาบริษัทมาถึงที่เกิดเหตุเอาตรงๆผมว่าวูบแบบไม่รู้ตัว
มาถึงอีกทีก็ชนสาราตรงนั้นไปแล้วตกใจผมก็หนีก่อนดิผมกลัวมีความผิด
รู้นะว่ายางแตกแต่แต่ไม่กล้าจอดจริงกลัวตำรวจจับนะคะ
ส่วนสาราพักผู้โดยสารที่ถูกชนพังเนี่ยชาวบ้านทำยังไง
นี่ดูที่สภาพมันเละหมดอะ โอ้โหเป็นซากเลยอะ
ชาวบ้านมาช่วยกันเก็บกวาดเศษกระเบื้องออกเศษไม้เนี่ย
พวกซากปรักหักพังออกนะคะเพราะว่ามันกีดขวางเส้นทางจราจร
นายกอบตท้ายหาดค่ะนายอัตภพลงามเผือกนะคะ
บอกแบบนี้ว่าสาราแห่งนี้เนี่ยพังทั้งหลังอย่างที่เห็น
ไฟสัญญาณจราจรด้วยฐานปูนรองถังขยะอีกสองฐาน
สิ่งที่พังไปมีถังขยะแตกอีกสองถังรวมค่าเสียหายโอ้โห

บตแจ้งความเรียกร้องค่าเสียหายกับนายนาคนขับรถเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ตำรวจแจ้งข้อหาเมาและขับเหมือนที่คุณน้ำแข็งบอก
ขับรถโดยประมาทไปเฉียวชนทรัพย์สินทางราชการได้รับความเสียหาย
และหลบหนีอีกต่างหากดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
โอ้กินเหล้าเหมาสาราแล้วก็หลายเคสที่เราเห็นนะ
กินเหล้าเนี่ยมันไปจบที่สาราสวดพระอภิษฐรรมไง

ฉันว่าฟังค่าเสียหายแล้วสั่งเมาแน่นอน